เมษายนนี้ถามตรงๆเปลี่ยนเวลาใหม่
จุใจ สี่สิบห้า นาทีทุกวัน
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
และวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
เริ่มจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้